ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคือมีหนุ่มคนหนึ่งหัวร้อนเขาบอกว่าไปตีเข้ากับลุงคนหนึ่งที่ บอกว่าสติไม่ดีไม่สมประกอบ ครับอะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาบอกว่าผู้ชายคนที่ลักษณะไม่สมประกอบคนนี้เอาสีน้ำไปทารถเขาค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูนะคุณ สภาพของลุงที่ถูกตีนะโอ้โห สีเลอะเต็มตัวเลย เลือดออกหัวด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ อืม ดูค่ะ

เข้าไปเตะอัดซ้ำเขาที่ใบหน้าด้วย

ใช่นอนนิ่งไปแล้วแล้วในขณะที่มีคนพยายามเข้าไปห้าม
สิ่งที่คนก่อเหตุทำก็คือตะโกนออกมาบอกว่า
เอาสีรถมาเทเอาสีมาเทใส่รถผม

ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบปีค่ะ

ตะโกนบอกชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์บอกว่า

เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสีเนี่ยที่ถือในมือ

สีเขียวเนี่ยมันเต็มถังเลยนะฮะ
ตอนนี้มันหกเลอะเทอะหมดแล้วนะครับ
ค่ะก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้น

ปากทางเข้าซอยสิบแปดมิถุนาค่ะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นพลเมืองดีแถวนั้น
เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้แล้วเล่าแบบนี้
ว่าชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ตรงบริเวณนั้นน่ะ

เป็นคนลักษณะสติไม่สมประกอบ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเดินมาถึงหน้าร้าน

ทีนี้คนก่อเหตุขับรถอเนกประสงค์มา
แล้วมาจอดตรงบริเวณริมทางหน้าร้าน

ก็อย่างที่เขาบอกว่าชอบเอาสีไปทาตรงนู้นทีตรงนี้ที

ไปทาตรงที่เหยียบทางเท้าข้างรถยนต์

คุณรู้ไหมเขาเดินมาพร้อมกับอาวุธอะไร ในมือ

เหมือนเหมือนพานแล้วค่ะ กะตีตายอะค่ะ คือดูทรงแล้วคือกะตีตายค่ะ คือหนูไม่ไม่ได้มีมีภาพตอนนั้นพอดีหนูไม่ได้ ไม่ทันไม่เรียกว่าตกใจค่ะ ห้ามยังไง
เขาก็ไม่ฟังเลยฮะยังไงฮะ ไม่มีใครห้ามได้สักคนค่ะ ใครเข้าไปเขาต่อยทุกคนนะคะเขาคือโชกขนาดหนูถ่ายยืนถ่ายหนูยังจะโดนนะคะมันจะเอาโชกฟาดทุกคนนะคะ โอ้โหเนี่ย
ผู้ก่อเหตุแบบคงอารมณ์ร้อนอยู่นะคุณนะขณะผู้ชาย
ตัวใหญ่แถวนั้นจะเข้าไปห้ามยังห้ามไม่ได้เลยอะครับ
แล้วหญิงสาวคนที่ถ่ายคลิปนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเสร็จขับรถออกไปเลยนะ เนี่ยตอนขับ
รถออกไปไม่มีใครกล้าขวางเลยคุณ ก็โหเขาโมโหสักขนาด
นั้นนะคะและแถมที่สำคัญเขายังตะโกนออกมาบอกด้วยว่า
ใครมีปัญหาให้ไปตามกูที่บ้านเลยโอ้โหแล้วเร่งเครื่องหนี
ไปนะคะกู้ภัยนำตัวคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลตอนนี้
อาการสาหัสนะคะคุณสภาพคือซี่โครงเนี่ยหักกระโหลกก็ร้าว
ด้วยค่ะโอ้ยังไม่รู้ว่าจะรักษากันยังไงตำรวจบอก
ตอนนี้คือเอาง่ายรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วเดี๋ยว
กำลังออกหมายเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีค่ะ